คุณผู้ชมคะเรายังอยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามเรื่องราวของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธวัย เจ็ดสิบสอง ปีนะคะ
ที่เป็นพระนักวิปัสนากรรมฐานแล้วก็ตอนนี้พลังศรัทธาในตัวหลวงตาเยอะมากจริงค่ะ
หลังจากที่มีการแชร์เรื่องนี้ในโลกโซเชียลแล้วเราก็มีการนำเสนอข่าวอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะหลวงตาบุญชื่นพร้อมด้วยพระทุดงอีกสองรูปนะคะ
ที่แวะพักในศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนป่าพุทธชยันตีที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว
เดินออกรับบินทบาทเพื่อเป็นการให้พรแล้วก็โปรดญาติในพื้นที่ด้วยนะคะ
หลังจากฉันพระทหารเช้าให้ศีลให้พรชาวบ้านที่มาทำบุญเรียบร้อยแล้ว
หลวงตาบุญชื่นท่านก็ได้กราบลาเจ้าอาวาสค่ะ
ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนป่าพุทธชยันตี
เพื่อที่จะเดินเท้ามุ่งหน้าเข้าเขตอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ครับอนุโมทนาบุญนำครับ
มีครับ ครับ มีโอกาสก็แวะมาเด้อ ผ่านไปทั้งพุ่นละ ครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสิแวะไปพุ่นละ นี่นะคะ หลวงตาท่านออกธุดงค์ตั้งแต่มกราคมออกจากพื้นที่จังหวัดนครพนมแล้ว ก็ธุดงค์เท้าเปล่ามาเป็นพันกิโลนะคะ ครับ ครับ
กู้ภัยจากจังหวัดสะแก้วค่ะที่เดินตามมาอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้กับหลวงตา
แล้วก็คอยรับน้ำดื่มที่มีการญาติโยมนำมาถวายนะคะ ก็มีการมอบต่อให้กับทางกู้ภัยคอยดูแล
นี่ค่ะ ระหว่างทางก็มีชาวบ้านออกมานั่งรออยู่ข้างทางค่ะ
นำผ้ามาปูกับพื้นโรยดอกไม้นะคะ ให้หลวงตาได้เดินผ่าน
ชาวบ้านหลายคนบอกว่าอยากจะร่วมเดินกับหลวงตาด้วย

ทำได้แค่ร่วมอนุโมทนากับสิ่งที่ท่านปฏิบัติค่ะ ก็ตั้งใจมาจริงๆเพราะชอบป้าชอบ ชอบเดินสายนี้อยู่แล้วแต่ทีนี้จริงๆอยากเดินตาม
นอกจากนี้นะคะก็มีพระสงฆ์ที่อยู่ในวัด

บางรูปหลวงตาทราบว่ามีพรรษาที่แก่กว่า
หลวงตาท่านก็ก้มกราบพระรูปนั้นค่ะ

ชาวบ้านเขาเลยบอกว่านี่คือความอ่อนน้อมถ่อมตนของท่าน เจ็ดสิบสองค่ะ คือหลวงตาบุญชื่นเนี่ยท่านอายุเจ็ดสิบสอง แต่ว่าพระรูปอื่นเนี่ยแม้ว่าจะอายุน้อยกว่าแต่ถ้าบวชมานานกว่าก็คือผ่านพรรษามาม
ท่านกราบเลย ท่านกราบเลยจริงจริงค่ะอย่างที่เห็นนะคะ
โอ้โห ชาวบ้านบอกโอ้โหนี่แหละค่ะ
ความอ่อนน้อมถ่อมตนวัดปฏิบัติของหลวงตา
ก็ยิ่งรู้สึกเลื่อมใสสัทธามากขึ้นค่ะ ครับ
หลวงตาบุญชื่นท่านเดินจาริกไปตามถนนตาพระยาละหารทราย
แวะพักที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติตาพระยา

ซึ่งเป็นเขตรอยต่อระหว่างอำเภอตาพระยาจังหวัดสะแก้ว
กับอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรำนะคะ
ลาดชันค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นถนนสองเลนสวนกัน

เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยด้วยนะคะ
แต่ก็มีเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ก็จะคอยอำนวยความสะดวก
นำเครื่องเป่าลมมาไล่เศษก้อนหินเล็ก

ใช่เศษหินเศษวัสดุอะไร
ไม่แน่ว่ามีอะไรบาดเท้าแบบบางทีมันคมอะนะ
ท่านก็แวะพักฉันยาและน้ำที่ป้อมของเจ้าหน้าที่อุทยานนะคะ
ชาวบ้านหลายคนที่รู้ข่าวก็ไปรอกราบหลวงตานะคะ
บางคนป่วยเดินไม่สะดวกก็มาค่ะพยายามจะมา

มองเห็นในโทรทัศน์มาแต่ทั้งนู้นมาแต่ทางภาคใต้นู้นนะ
ดูเห็นมีโทรทัศน์เขาในโทรทัศน์
เป็นยังไงรู้สึกยังไงครับที่วันนี้ได้มาไหว้ จ้ะ
สบายใจดีจ้ะอยากให้หายเจ็บหายป่วย ได้แข็งแรงทำมาหากินไป
อยากเห็นหน้าเห็นตาเพื่อนไม่เคยเห็นหน้าเพื่อนจักเชื่อ
นะครับที่มารอกราบหลวงตานะฮะ หลังจากนั้นนะครับ
คุณผู้ชมครับหลวงตาบุญชื่นได้เดินเท้าต่อไปอีกหลายกิโลเมตรนะครับ
เพื่อที่จะได้ดื่มน้ำพักผ่อนหน่อยนะครับ

แล้วเท้าท่านมีแผลผู้พองนะฮะต้องพันแผลเอาไว้เนี่ยจะได้พักด้วยครับ
หลวงตาบุญชื่นท่านอายุเจ็ดสิบสองแล้วนะครับถือว่ายังแข็งแรงนะครับ
หลวงตาบุญชื่นใช้เวลาเดินจากศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนป่าพุทธชยันตี
ที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสะแก้วนานกว่าแปดชั่วโมงนะครับ
แล้ววันนี้ก็ไปถึงวัดป่าสัทธาธรรมที่อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรำนะครับ
ระยะทางวันนี้ที่ท่านเดินเนี่ยนะฮะเดินทุดงยี่สิบแปดกิโลเมตรนะครับ
ซึ่งหลวงตาบุญชื่นได้กราบขออนุญาตจ้าวาดจำวัดที่นี่ในคืนนี้นะครับ
ที่วัดป่าสัทธาธรรมอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรำนะครับ
พอชาวบ้านทราบข่าวว่าท่านเดินทางมาถึงนี่โอ้โห
นี่ฮะ มารออยู่เต็มเลยครับท่านผู้ชมครับ
หลวงตาบุญชื่นบอกว่าวันนี้อากาศร้อนจัด

ปกติเนี่ยเคยเดินทุดงระยะทางไกลที่สุดในหนึ่งวันเลยนะหลวงตาบอกนะ
เอาแบบไกลที่สุดแล้วแบบโอ้โหแทบไม่ได้พักเลยเนี่ย
คือสี่สิบแปดกิโลเมตรในหนึ่งวันใช้เวลาสิบสองชั่วโมง
ยืนยันว่าเมื่อตั้งปฏิปทาไว้แล้วเนี่ย ต้องละกิเลส
แล้วก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นต้องทำให้ได้
ตัวนี้ให้ได้ อย่าไปยึดมั่นถือมั่น แต่ทุกวันนี้แต่คนเรา คิดว่าเป็นอัตตาเป็นตัวตนก็เลยยึดมั่นถือมั่นว่าคือเป็นกูอยู่เรื่อยเนาะ
หลานมาตีหลังแป๊ะหน่อยเดี๋ยวก็จะมาตีกู
คนอื่นมาเหยียบเท้าก็ยังมาเหยียบเท้ากู
แล้วก็อีกภาพหนึ่งที่เราจะได้เห็นกันเป็นประจำนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะก็คือภาพที่ญาติโยมมารอกราบหลวงตาชื่นหลวงตาบุญชื่นนะฮะ ค่ะ
ท่านก็จะใช้ผ้าจีวอนเนี่ยเคาะหัวนะครับให้กับญาติโยมที่มารอกราบนะครับ
ก็ถามหลวงตาท่านนะครับว่าเอ๊ะหลวงตานี่เป็นเครื่องรางของขลังอะไรหรือเปล่า
หลวงตาบุญชื่นท่านบอกว่าโอ้ไม่ใช่เลยฮะนี่คือผ้าอาบน้ำฝนนี่แหละนะครับ

พอเจอญาติโยมก็เคาะหัวให้พรก็เท่านั้นนะครับ
เอาไว้รับน้ำดื่มเวลาที่ญาติโยมที่เป็นศรีกานำมาถวายด้วย
นี่ครับหลวงตาบุญชื่นท่านจะจำวัดที่สำนักสงฆ์บ้านใหม่สัทธาธรรมหนึ่งคืนนะครับ
ท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้จะทุดงต่อนะครับ
ไปอำเภอโนนสูงอำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะตามเส้นทางนะครับ ค่ะ